เป็นประเด็นแล้วฮะเรื่องของเสียโป้นะฮะ
เมื่อวานใส่เสื้อเชิดขาวใส่สูตรสีเทา
ไปนั่งเท่อยู่ในชั้นกรรมาธิการที่สภานะฮะ
เพราะเมื่อวานนี้คณะทำงานการแก้ปัญหา
เรื่องของการพนันและบ่อนการพนันออนไลน์
ของกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนเนี่ยเอาก็เชิญเนี่ยเสี่ยโป้แม่ทำไมใส่สูทสีเดียวกับ
เชิญเข้าไปด้วย ทั้งสองคนเนี่ยถูกเชิญเข้าไปให้ข้อมูล แล้วก็ปรึกษาหารือหาวิธีแก้ปัญหาการพนัน ก็ถูกเชิญทั้งสองคน
เอาง่ายก็คือกรรมาธิการเขาก็ ขอขอข้อมูลไง
ใครที่มีความรู้หรือมีข้อมูลอะไรต่างๆด้านต่างๆ
ที่เหมาะสมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกรรมาธิการที่กำลังศึกษากันอยู่เนี่ย
เชิญเข้ามาหน่อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากภาครัฐภาคเอกชนจากหน่วยงานจากประชาชน
ก็เชิญเข้ามาให้ข้อมูลกันหน่อย
โอ้โหแต่ทีนี้มันก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะคุณสืบสกุล
ยิ่งสิ่งที่เสียโป้โพสต์ด้วยแล้วก็แฮชแท็กของเสียโป้คือ

คือเสียโป้เมื่อวานเขาเข้าไปนั่งอยู่ในห้องประชุมใช่ไหม
แล้วเขาก็โพสต์บอกว่าสนับสนุน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพนัน นี่คือสิ่งที่เขาโพสต์ นั่นแหละ
นั่นแหละเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการพนันตัวจริงครับ
แบบนี้อย่าอิจฉากันรัฐบาลเนี่ยเชิญพี่
กันอย่างไรเขาขอให้พี่รับตำแหน่งที่ปรึกษา พี่ไม่ เอาเอ อเด็ก พี่ไม่ เอา
เด็กพี่ไม่เอาพี่เป็นนักเลงสัจจะพอพี่ไม่เล่นการเมือง
ถมน้ำลายใส่หน้าเหมือนไอดอลน้องที่โง่และอวดฉลาด
อยากมีอำนาจในประเทศเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทตัวเอง
นี่คือคำตอบคอมเมนต์ กลายเป็นประเด็นว่าอ้าว ใช่ค่ะ
เสียโป้ถูกเชิญไปเป็นที่ปรึกษาเลยเหรอนะฮะ ที่ปรึกษาของคณะทำงาน
แก้ปัญหาศึกษาการพนันและบ่อนการพนันออนไลน์ในกรรมาธิการชุดนี้เลยเหรอ
โอ้โหจะมีตำแหน่งใหญ่โตแล้วนี่นะครับแล้วเขาก็มีการไลฟ์เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ในช่วงที่เขามีการให้ข้อมูลแก่ทางกรรมาธิการนะครับ
เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าอยากที่จะให้การพนันออนไลน์
เป็นการพนันที่ถูกกฎหมายซะเลยเออนะครับแต่ก็ต้องมีข้อห้ามสำหรับเด็ก
อะไรอย่างนี้นะฮะนี่เป็นสิ่งที่เขาไปพูดในชั้นกรรมาธิการในห้องประชุมเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเรื่องนี้นะฮะก็ถูกแชร์กันไปในโลกโซเชียลว่าเสียโป้จะได้รับตำแหน่งที่ปรึกษา
ของคณะทำงานในกรรมาธิการชุดนี้เลยเหรอฮะทันทีที่เรื่องนี้ปรากฏเป็นข่าว
แชร์กันออกไปในโลกโซเชียลแหมโลกโซเชียลเขาก็ไปขุดสิครับ
ขุดประวัติแล้วก็ถามมาเหมาะสมแล้วเหรอ ต่อการนั่งตำแหน่งที่ปรึกษา
ขุดประวัติเสียโป้ในอดีตขึ้นมาพูดถึงหลายเรื่อง
ไลฟ์เฟซบุ๊กชักชวนให้คนมาเล่นพนันออนไลน์
นำไปสู่การจับกลุ่มของตำรวจ รวมถึงแชร์คลิปเก่า
คุณคลิปนี้เนี่ยสีชมพูส่องสว่าง
เดี๋ยวฉันจำได้กางเกงในสีชมพูตอนนั้น ใช่ไหม เนี่ย กางเกงในสีชมพูของเสี่ยโป้นะครับ
เพราะอยู่เสียโป้ถอดเสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงในสีชมพูเพียงตัวเดียว
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนบนถนนเส้นทางหลักอย่างน่าหวาดเสียว
มีช่วงหนึ่งยกขาทำท่าเหมือนเหาะคุณ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหกพฤษภาคมนะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที
กลายเป็นคดีเหมือนกันศาลแขวงธนบุรีพิพากษาจำคุกเสียโป้ในกรณีนี้
สามสิบวันลดโทษเหลือสิบห้าวันปรับ สองพัน บาทโทษจำคุกรอลงอาญาสองปี
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นนี่ไงเหมาะมากเลยที่จะเป็นที่ปรึกษานะฮะ
และเป็นจังหวะเดียวกันนะครับกับที่นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเข้ายื่นหนังสือถึงพบตร.
เพื่อให้เร่งดำเนินการปราบปรามธุรกิจพนันออนไลน์เมื่อวานนี้แล้วก็บังเอิญอีกว่า
หนึ่งในรายชื่อที่ทนายรณรงค์ยื่นต่อผบตรให้มีการปราบปรามเนี่ย
มีฐานะระดับเสียอักษรย่อปอปลาคนก็โยงว่าเสียโป้นี่แหละ
แต่ว่าตอนหลังเขาก็ออกมาปฏิเสธนะคะเพราะว่าทางคณะทำงานเนี่ยเขาออกมาปฏิเสธใช่ไหม
บอกว่า เออคือมันเป็นกระแสเยอะมากอะ ต้องออกปฏิเสธสิฮะ
แล้วก็คณะทำงานที่ออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีการแต่งตั้งเสียโป้
เป็นที่ปรึกษาตามที่มีข่าวนะครับแต่แค่เชิญเสียโป้เนี่ย
มาให้ข้อมูลเท่านั้นแล้วอย่างหนึ่งเนี่ย
คณะทำงานชุดนี้มีที่ปรึกษาแล้วเอาคุณผู้ชมเดาเดาว่าคือใคร
ใครฮะคุณชูวิทย์ค่ะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
คือคณะทำงานบอกก็เชิญคุณสันทนาเสียโป้ที่มีประสบการณ์
ผู้เชี่ยวชาญแค่นี้เองมาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ในส่วนของการแต่งตั้ง
แต่งตั้งจะให้เป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่มีนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ย
คนแถลงข่าวก็คือคุณสามารถเจนชัยจิตวนิช
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ร้องทุกข์
พลังประชารัฐแล้วก็ในส่วนของคณะทำงานเนี่ย
ก็ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดการทำงานของคณะทำงานทั้งหมด
เพียงแค่เชิญมาให้ข้อมูลแต่เมื่อนะครับเออแล้วก็เมื่อคุณสามารถเนี่ย
เป็นผู้ให้ข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมแถลงข่าวเองตรงนี้ใช่ไหม
แถลงข่าวเสร็จสิ้นก็ได้มาขอข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อว่าเอ๊ะทำไมอะ
ทำไมมีอะไรถึงไปแชร์กันว่าเสียโป้จะเป็นที่ปรึกษาของคณะทำงานชุดนี้
สื่อก็เลยให้ดูไงสิ่งที่เสียโป้โพสต์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ในโซเชียลของตัวเองนะครับ
ล่าสุดเสียโป้ได้มาโพสต์ไว้เมื่อคืนนี้
บอกว่าผมไม่ได้รับตำแหน่งใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งการเมือง
เพราะความรู้ผมยังไม่ถึงขั้นที่จะช่วยเหลือประชาชนได้
ภัยมาตรงไหนก็จะเห็นโป้ตรงนั้น
นี่คือล่าสุดที่เขาโพสต์นะครับ
ก็สรุปว่าไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานะแต่คุณโป้เนี่ยแหละ
เขาคอมเมนต์ใน โซเชียลของตัวเองไงว่าได้รับเชิญมาเป็นที่ปรึกษา
เอาจริงคุณดิฉันเข้าไปดูดิฉันก็งงไปหมดแล้วว่าต้องใช้เฟซบุ๊คอันไหน
เพราะว่าเฟซบุ๊คที่เขียนว่าเสียโป้อานนท์เยอะมากเลยอะ
ต้องใช้คำให้ถูกคือไปให้คำปรึกษาไม่ได้ไปเป็นที่ปรึกษา